สะดุ้งเฮือกทุกไทม์ไลน์จริง

เขาทวิตข้อความที่ค่อนข้างรุนแรงเลยนะคะ

เหมือนที่คุณผู้ชมเห็นภาพเนี่ยลองอ่านกันดูแล้วกัน
เท่านั้นแหละคุณคนรีทวิตกันสนั่นเลย
จนบางเพจเอาไปสันนิษฐานเชื่อมโยงว่า

ซึ่งตัวจริงเขาลือกันให้แซ่บนะคุณ
ที่มีคนเมาส์นะคะว่าเธอเนี่ยแอบย่องไปคอนโด

อุ้ยแรงอะข่าว
แรงนะคะแต่ว่าจริงไม่จริงงานนี้ไม่รู้ล่ะ

ละไว้ก่อนนะคะเพราะว่ายัง

ขอเช็คก่อนคือตอนนี้เช็คแล้ว

แต่ส่วนที่ข่าวเมาส์ว่ามือที่สามเนี่ย

เดี๋ยวรอฟังจากปากอองตวนปากชิปปี้

คือบางทีอาจจะไม่ได้เป็นมือที่สามก็ได้หรืออาจจะคุยกันจริงหลังจากที่เขาเลิกกันแล้วก็ได้
ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องชมพูเดอะเฟสอะก็โดนถล่มไปแล้ว โดนไปแล้วทั้งๆที่ไม่มีใครรู้เลยว่าจริงหรือไม่จริงลามไปถึงพิธีกรที่แซวคุณอองตวนด้วยหนักเลย
คุณผู้ชมเดี๋ยวใช้สติกันก่อนนะสำหรับประเด็นเรื่องราวความรักนะคะ